ยังต้องเป็นเรื่องสำคัญ ยังต้องเป็นเรื่องใหญ่ครับ
เพราะเรื่องแบบนี้ถ้าสื่อมวลชนมองข้าม แล้วมองไม่เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ
เรารักษาผืนป่าไว้ไม่ได้ มันจะต้องมีบุกรุกกันต่อไปอีก
เรื่องแบบนี้นักการเมืองก็จะต้องเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้านักการเมืองมองไม่เห็นเป็นเรื่องสำคัญ ป่าก็อยู่ไม่ได้
ข้าราชการประจำที่เกี่ยวข้องก็ต้องเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าข้าราชการประจำที่เป็นกลไกของรัฐ ไม่เห็นความสำคัญป่าก็ไม่เหลือ
ฉะนั้นเรื่องของรีสอร์ทกามองเต้ เราต้องให้ความสำคัญ
สื่อต้องให้ความสำคัญ ถามว่าหลังจากเกิดเรื่อง
มีความคืบหน้าอะไรบ้างล่ะครับเมื่อวานนี้
หนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากร เรียกเรื่องทั้งหมดมาดู
แล้วก็บอกว่า จะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่
เพราะคดีเก่า อายการสั่งไม่ฟ้อง ที่อายการสั่งไม่ฟ้อง
เพราะอายการไปได้ข้อมูลมาจาก เจ้าหน้าที่ปฏิรูปที่ดิน
ว่าอยู่ในเขตปฏิรูป อายการก็สั่งไม่ฟ้อง
ฉะนั้นหนึ่ง รัฐมนตรีจะให้ลื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
สอง หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเมื่อวานนี้ก็เข้าพบรัฐมนตรี
แล้วออกมาบอกว่า จะเดินหน้า ดำเนินการเรื่องนี้
สามสำคัญที่สุด คนที่ต่อสู้กับเรื่องนี้มายาวนาน
คือคุณดำรงพิเดช ซึ่งตอนนี้เป็นหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทยอยู่
เป็นสสอยู่ ยืนยันว่าเรื่องนี้
กรมอุทยาน จะต้องประกาศตามมาตรา ยี่สิบสอง
ประกาศให้ลื้อถอนครั้งที่หนึ่งประกาศให้ลื้อถอนครั้งที่สอง
และถ้าไม่ลื้อถอน กรมมีอำนาจที่จะลื้อถอนเองได้
แล้วไปยื่นบินค่าลื้อถอนเอากับผู้ประกอบการทีหลัง
นี่ ฉะนั้นผ่านมาหนึ่งวัน ความคืบหน้าเป็นอย่างนี้
เราจะย้อนกลับไปคุยกับคุณดำรงพิเดชอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับคุณดำรงครับ สวัสดีครับท่านสุภาพครับ
ครับ รัฐมนตรีบอกว่าจะรื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่
แต่ว่าระหว่างการลื้อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่
ต้องใช้ระยะเวลากับสิ่งที่กรมจะประกาศ
ให้ลื้อถอนตามมาตรายี่สิบสอง มันควรจะอันไหนก่อนอันไหนหลังยังไงฮะ
คืออย่างนี้ผมอธิบายฟังนิดหนึ่งไอ้รื้อฟื้นคดีเป็นเรื่องอาญาของผู้ต้องหา
ถูกจำเลยนะไม่เกี่ยวกันเลย นะไอ้รื้อถอนก็รื้อถอนไป อ๋อ ฮะ
คือว่าไอ้การที่จำเลยเนี่ยหลุดข้อหาเนี่ย
ไม่ใช่หมายความว่าอายการสั่งไม่ฟ้องและที่ดินจะตกเป็นของจำเลยนะ
ไม่ใช่นะต้องแยกกันนะจำเลยเนี่ยขาดเจตนา
ไม่ต้องรับโทษอาญาความหมายอายการคือสั่งไม่ฟ้อง ครับ
แต่ที่ดินบุกลุกทั้งหลายเนี่ยเป็นของรัฐคุณจะต้องลื้อถอนออกไป
เป็นหน้าที่ของหน่วยงานต้องบังคับใช้บังคับใช้กฎหมาย ฮะ
คือระหว่างกฎหมายหรือฟื้นคดีก็ว่ากันไปเนื่องจากมีข้อมูลใหม่อย่างนี้
สอบประกอบบอกแล้วไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้นั่นเป็นเรื่องของจำเลยแล้ว
ที่จะต้องรับโทษกันใหม่ฟ้องร้องกันว่ากันไปหรือคดีว่าไป ฮะ
แต่ไอ้ลื้อถอนเนี่ยเป็นอำนาจของอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติมาตรายี่สิบสอง
ที่ท่านพูดตะกี้ติดสองครั้งแล้วรื้อถอนเลยนะถูกต้องแล้ว ฮะ
ฮะฉะนั้นการรื้อถอนกับการรื้อคดีฟ้องใหม่ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน ฮะ ทีนี้การรื้อถอนตามมาตรายี่สิบสอง
มีอำนาจตามมาตรายี่สิบสองของพรบอุทยาน อันนี้ ไม่ต้องรอศาล ถูกไหมครับ
มันมันไม่มีแล้วหนึ่งเราเขาเช็คหมดแล้วไม่ได้ยื่นฟ้องสารปกสารปกครอง
ไม่ใช่ศาลอาญามันจบแค่อัยการไง ฮะ
มันไม่เกี่ยวแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ข้าราชการจะใช้ข้อบังคับกฎหมายอุทยาน
คือวันนี้พูดตรงเลยอะหนีไม่รอดทั้งอธิบดีทั้งหัวหน้าเนี่ย
ไม่งั้นโดนหนึ่งห้าเจ็ดทั้งคู่ ฮ่านั่นสิ ท่านสิ
แล้วทีนี้ ย้ำอีกทีนึงนะ ไม่ใช่กามองเต้แปดสิบแปดอย่างเดียว
แต่มีเป็นร้อยใช่ไหมที่คุณดำรงบอกผมเมื่อวานว่า คืออย่าง นี้
มันสี่ร้อยสิบแปดคดีที่เช็คไปจริงๆเนี่ยประมาณอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคดีที่ยังค้างอยู่
เห็นวันก่อนบอกอีกสองร้อยไปเพิ่มมายังไงผมไม่รู้ ฮะ
เพราะที่มันสลับซับซ้อนอีกร้อยแปดสิบคดี
จะต้องลื้อถอนอีกเป็นร้อยร้อยคดีแต่ว่าเขาดูไล่ความสำคัญชั้นในชั้นนอกไล่กันไป
แต่เมื่อไอ้กามองเก้มันอยู่รอบนอกแต่อยู่ในอุทยานเนี่ย
ในเมื่อเป็นเหตุการณ์อย่างนี้เขาก็รีบดำเนินการซะเลยก็ถูกต้องแล้ว
ถามว่าทำไมก่อนหน้านี้ ยังไม่เห็นมีการเริ่มการดำเนินการรื้อถอน
นี่ถ้าไม่เกิดเรื่องขึ้นมาคนก็ถามว่าแล้วเรื่องนี้จะเป็นยังไง
คืออย่างนี้ ตอนหลังนั้นมันหลังปฏิวัติมาเนี่ย ฮะ
ตอนแรกก็ใช้มาตราสี่สี่เข้มขึงขังขึงขังหนักเข้าแผ่วลง แผ่วลง
พอมาเกี่ยวยงตั้งพักการเมืองการเมืองอะไรต่างเนี่ยมันก็ไปใหญ่
ก็มีผู้ใหญ่ในกระทรวงไปสั่งระงับอย่าเพิ่งใช้มาตรายี่สิบสองทั่วประเทศ
เกี่ยวการลื้อของลื้อถอนจะด้วยเหตุผลอะไรผมไม่รู้
มันก็หยุดกันหมดทั่วประเทศหัวหน้าก็ไม่กล้าอธิบดีก็ไม่กล้า
เฉพาะกิจก็ไม่กล้ารวมทั้งเขาค้อที่ไหน อะไรภูทับเบิกหยุดกันหมดทั่วประเทศหมด

มันไปสุดกู่หมดแล้วมันเอาไม่อยู่แล้วใครก็ทานไม่อยู่
มันก็จะ จำจอใช้กันใหม่เนี่ย อืม
เพราะว่า กระทรวง ทรัพยากร จะโดยใครก็ตามแต่
บอกให้ อะไร ให้ชะลอไว้ก่อน ผู้มี อำนาจ
ให้ชะลอไว้ก่อนรอกฎหมายอุทยานฉบับใหม่
คือให้รอกฎหมายอุทยานที่ประกาศใช้ปีหกสอง
อันจริงไอ้กฎหมายอุทยานมันก็แก้ไม่มากมายแล้วไม่เกี่ยวเรื่องนี้หรอก ฮะ
เกี่ยวเรื่องอาศัยทำกินให้รัศดรเข้าไปเก็บหาของป่าได้ในโซนที่เหมาะสม
แค่นั้นส่วนใหญ่สาระมันจะเป็นอย่างนี้ อ่า
แล้วทีนี้มาถึงจุดนี้
ถ้าสมมุติว่ากรมอุทยาน

หนึ่งรัฐมนตรีคนเก่าสั่งไว้ว่า
อย่าเพิ่งไปทุบไปลื้อถอนเขา

คุณดำรงพิเดชบอกว่าถ้าไม่ดำเนินการเนี่ย
ผิดกฎหมายหนึ่งห้าเจ็ดโดนกันทั้งยวงเขาควรจะทำยังไง

อธิบดีเนี่ยอันดับหนึ่งเลยอธิบดีก่อน
เพราะหัวหน้าอุทยานเนี่ยต้องฟังอธิบดี
เอา ไม่เอาครับเจ้านายเอาไม่ เอาครับเจ้านาย ฮ่าฮ่าฮ่า
อธิบดีก็ต้องไปถามลำตีท่านครับ

แต่ถ้าลำตีต้นสังกัดบอกว่า
อย่านะสั่งปากเปล่านะ

ท่านต้องเป็นหนังสือสั่งการมานะครับ

หัวหน้าอุทยานก็อยู่ไม่ได้

แต่ถ้าอธิบดีสั่งไปลักษณอักษร

เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ระบบราชการที่มันพังเพราะปากเปล่ากัน

สมมุติว่าเอาแบ็คโฮไปรื้อเขา

ฟ้องหมดผมฟ้องยี่สิบกว่าคดี

มันใช้ตะปูไม้ขัดไม้แฉลง

ประกอบการมีสิทธิ์จะฟ้องอธิบดีได้
เหมือนกับที่คุณดำรงพิเดชโดนมาแล้ว

ฉะนั้นมาถึงสถานการณ์

ประชาชนควรจะมีความคาดหวังว่ายังไง

ทรัพยากรคุณวราวุฒิศิลปะอาชา

จะให้ผมเอายังไงต่อถูกไหมครับ

ผมว่าสั่งเป็นกระบวนการหมดแล้วให้เดินหน้าต่อ

ต่อว่าเดินหน้าต่อหรือถอน

ภายในสามเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็เห็นผลละ

ร้องหนึ่งห้าเจ็ดแน่มี แน่แน่ ฮะ
ไม่เฉพาะกามองเต้อย่างเดียว

ถ้าต้องการรวดเร็วภายในหนึ่งเดือน
ก็ใช้งบรายได้ของอุทยานแห่งชาติ
ไปจ้างไมโครเข้าสักยี่สิบตัว
ใช้กำลังทั่วประเทศพิทักษ์ป่าทั่วประเทศ

เอามาตั้งห้าพันคนก็ทำไปดิ
ทำเนารักษาผลประโยชน์ของราชการ

ผมสมัยนั้นผมก็มาเกือบสี่พันนาย
ผมก็รู้ว่าจะมีม็อบม็อบมันมีแน่การจ้าง

ป้องกันคนของเราแค่นั้นแหละ ฮะ
คนจะได้จะได้ฟังเรื่องนี้

อภิปรายในสภาคราวนี้ไหมครับ

ผมต้องอภิปรายในกระทู้สดที่ต่อมา

นโยบายรัฐบาลเรื่องแถลงรัฐภาสภามันไม่มีที่จะจุดสอดแทรกเรื่องนี้

กันเกินไปได้อะไรอย่างเงี้ย ครับ ครับ

ตกลงว่าที่จะไปอธิบาย

ยังยังเมื่อเช้าก็เจอพี่ผู้มาติดต่อ มีมาหาผมมาอะไรบอกให้เบาๆหน่อย อ่า
และพักผมมันเรื่องป่าอย่างเดียวผมไม่ทำอื่นแต่ผมไม่พูดผมก็หมาไปตัว
เพราะฉะนั้นสิ่งอย่างนี้มาขวางผมไม่ได้หรอก
จริงเขารู้หมดแล้วผู้จำเลยคือใคร
ผู้ไปเสียภาษียอดย่าคือคันคนละคนหมดอะ

จำเลยก็เพิ่งมอบตัวปีห้า
ตำรวจฟ้องไป

เราไม่เห็นสำนวนนะที่ตำรวจสั่งไปฟ้องเริ่มต้น
หรือไปอายการสั่งไม่ฟ้องอันนี้ยังไม่เห็น
เอาละพอพอจับประเด็นได้แล้ว

ความคืบหน้าต้องตาม

เรื่องก็เงียบเป็นไปตามวัฒนธรรมของสังคมไทยครับ
ฉะนั้นต้องตามเรื่องนี้เป็นระยะระยะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ฮะคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

เขาบอกว่าไปจัดสัมมนาและปาร์ตี้แบบนี้

ไปในสถานที่ที่เป็นแบบนี้นะครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย
จับตามองกันต่อเพราะว่าผืนป่าเป็นของประเทศชาตินะครับ
ดังนั้นต้องดูว่าความคืบหน้าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ